ชลบุรีออกนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะได้ประตูจากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
นาทีที่สิบแปดค่ะสุดท้ายเป็นศิวกรจักขุประสาทนะคะที่มงเบียดเสาเข้าไป
ให้การท่าเรือตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ท้ายครึ่งแรกนาทีที่ สี่สิบสอง ค่ะ วรชิตนะคะไหลคืนให้ไฮสันไคออน
ค่ะก็ยิงเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามชลบุรีนำอีกครั้งสองประตูต่อหนึ่ง
แต่ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนะคะการท่าเรือก็มาได้ประตูตามตีเสมอ
จากเซอร์กิโอซัวเรส สองประตูต่อสองเสมอกันนะคะ ครึ่งหลังชลบุรีเกือบจะได้ประตูหลายครั้ง
แต่ว่าทำไม่สำเร็จค่ะจบเกมก็เลยเสมอกันไปสองประตูต่อสอง
การท่าเรือมี สามสิบ คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ชั่วคราวค่ะ
ขณะที่ชลบุรีมี ยี่สิบ คะแนนรั้งอันดับที่เก้า
ซึ่งหลังเกมก็มีดราม่านะคะซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบ
โดยประกอบเปรมพักค่ะนักเตะการท่าเรือที่ถูกแฟนบอลทีมตัวเองโฮใส่
และต่อว่าตลอดทั้งเกมตอบโต้กลับแฟนบอลค่ะ
ซึ่งในโลกโซเชียลก็มีคนอ่านปากได้ใจความประมาณว่าเก่งนักลงมาเล่นเอง
ทำให้แฟนบอลการท่าเรือบางส่วนนะคะไม่พอใจมาดักรอไม่ให้ปกรณ์ออกจากสนาม
สุดท้ายค่ะไปร้อนถึงคนนี้เลยค่ะมาดามแป้งหรือว่าคุณนำพาล่ำซำนะคะ
ประธานสโมสรสิงห์เจ้าท่าต้องพาปกรณ์ออกมาพร้อมกับกล่าวขอโทษแฟนบอลที่รออยู่นอกสนามทางน้ำตาค่ะ
เพราะน้องๆเนี่ยรักทีม แล้วบางทีเนี่ยเขามีความเป็นเขาก็เสียใจนะแต่พี่ไม่อยากให้เราแบบอยาก

ขณะที่ปกรณ์เปรมภักดิ์เองนะคะก็ออกมาขอโทษผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะก็ใช้ใจความประมาณว่า
เหตุการณ์วันนี้ผมยอมรับผิดทั้งหมดนะคะผมผิดผมขอโทษ
ถ้ามีคำคำไหนที่มีความหมายมากกว่าคำว่าขอโทษก็ขอใช้คำคำนั้นขอโทษแฟนบอลทุกคน
และขอโทษพี่แป้งด้วยที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ดีพอค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันอีกสามคู่เมื่อวานนี้นะคะเชียงรายยูไนเต็ดค่ะก็ชนะชัยนาทฮอร์นบิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ
นครราชสีมา เอฟ ซี เสมอกับราชบุรี เอฟ ซี สามประตูต่อสามและสมุทรปราการซิตี้ค่ะ